คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องของการสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้กันบ้าง

โอ้โหบางทีพอเฉาะมาสดอ่อนนะเนาะ
แช่เย็นทำลอยแก้วอร่อยเหลือเกิน
จะบอกว่าอาชีพขายลูกตาลเนี่ยนะคะ
สร้างรายได้ให้มากกว่าหนึ่งแสนบาทต่อเดือนเลยนะ

มากกว่าหนึ่งแสนบาทต่อเดือนแล้วก็ขายกันอยู่แบบนี้
ริมถนนที่จังหวัดอ่างทองนะคะ

บอกพี่กัดนิดนึงอยู่ริมถนนวัดขุนอินทรประมูล
ที่อำเภอโพทองจังหวัดอ่างทองค่ะ

แล้วเห็นไหมลูกค้ามาต่อแถวรอซื้อเลยนะจ๊ะ

นางสาวบัวเขียวทองโชธแม่ค้า
วัยสี่สิบเก้าปีเขาก็เล่าให้เราฟังบอกว่า
เนี่ยจริงแล้วนะอาชีพหลักของพี่เนี่ยคือทำนา
แต่พี่มีอาชีพเสริมก็แบบที่น้องเห็นนั่นแหละ

แล้วทำแบบนี้มานานยี่สิบกว่าปีแล้ว

เพราะอะไรต้นตานมันสูงมาก
ต้องไปปีนต้นตานสูงกว่าสิบเมตร
แล้วแต่ละวันเนี่ยนะคะคุณพี่บัวเขียวแล้วก็สมาชิกในครอบครัว
บอกว่าจะออกไปปีนต้นตานกลางนา
ที่ตกลงเช่ากับเจ้าของที่นาเอาไว้

เช่าไว้กว่าพันต้นคุณทั่วจังหวัดอ่างทอง
พอเก็บลูกตาลมาก็เอามาเฉาะขายแบบสดแบบนี้เลยค่ะ

ที่ขายหกพันเจ็ดพันทุกวัน อืมแล้ว

มันอัพถึง วันนี้พีคสุดเท่าไหร่

คือเราได้อานิสงส์จากการคนที่มาทำบุญใช่ไหมครับ จ้ะ เสาร์อาทิตย์ที่จะขายจะ เจ็ดพันแปดพันนะเสาร์อาทิตย์นะปกติ โอ้โห
ดูสิเห็นไหมขายได้ราคาดี

แล้วตาลสดเฉาะสดแบบนี้
โอ้โหหิวเลยก็มาเยอะเลยสิฮะ

ต้นตาลจะมีผลผลิตให้เก็บได้แค่ช่วง สองถึงสาม เดือนนี้นะคะ
พอหลังจากนั้นอาจจะต้องรอไปจนถึงปีหน้า
แล้วนอกจากลูกตาลที่เฉาะแล้ว

เอาจากเกี่ยวกับตานนี่แหละอย่างเช่นอะไรบ้าง

น้ำตาลปึกหัวตาลขนมตาลมีหมดเลย
ดังนั้นที่ขายพวกนี้รวมแล้วรายได้เดือนเดือนนึงน่ะ

โอ้โหชื่นชมแล้วก็
ผมเพิ่งรู้ว่า แค่ตาลอยู่ข้างทางนะครับ เป็นแสนนะครับ โอ้โห เดี๋ยว ครับ อ๋อ ใช่ฮะอืม
มองแล้วก็ผมก็อยากกินทันทีนะฮะ ต้องจอดต้องจอดข้างทางสักวันแล้วนะฮะ อยากทานนะ